คุณผู้ชมครับแม่ของเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
ที่ไปพบว่าน้องเป็นศพลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ
แม่คล่องใจแม่คล่องใจว่าลูกฉันจะฆ่าตัวตายจริงเหรอ
เอาทำไมล่ะแม่แม่บอกว่าแม่รู้สึกว่าพบพิรุธหลายอย่าง
ตำรวจสภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับได้รับแจ้งเหตุว่าพบศพเด็กหญิงนะครับ
ในชุดเนธนารี สวมกางเกงขาสั้นสีดำนะครับ
มาติดอยู่กับกอผักตบชาวาใกล้กับวัดเกาะเกรียง
คือไม่เจอบาดแผลไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายหรอกนะครับ
ตรวจสอบพบว่าเด็กหญิงเอเป็นนามสมมุตินะครับ

คือญาติแจ้งความว่าน้องหายออกจากบ้าน

แล้วก็ยังพบรถจักรยายนจอดทิ้งไว้ที่
ใต้สะพานปฐุมธานีสองท้องที่ของสพปักคลองรังสิตครับ
ครอบครัวเนี่ยไปรับศพของน้องเอไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเสด็จ
แล้วบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
เพื่อนร่วมชั้นเรียนนะครับมารอรับศพ
แล้วก็ร้องเพลงฤดูกาลนะครับ
แล้วก็ร้องไห้กันนะฮะ
ขณะที่แม่ของเอเนี่ยร้องไห้แทบขาดใจ

คือบอกว่าน้องเอเนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียวในบรรดาพี่น้องสามคน
เอเนี่ยบอกว่าอยากจะเรียนภาษาให้เก่ง
อนาคตอยากจะไปเปิดคาเฟ่ขนมไทยที่เกาหลี
เพราะว่าแม่เนี่ยทำขนมขายคือน้องเอก็เห็นว่าเหนื่อย
แล้วเธอก็ต้องช่วยแม่ทำขนมเพื่อแบ่งเบาภาระนะครับ
ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนแบบวัยรุ่นทั่วไปเขาหรอก
แม่เล่าอีกบอกว่าข้องใจนะว่าสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวเนี่ย
คือแม้จะมีจดหมายที่ลูกเขียนทิ้งไว้ก็ตาม
แต่แม่สงสัยว่าก่อนเกิดเหตุลูกสาวออกไปกับใคร
คือแม่เห็นว่าแชทอยู่กับใครสักคนนึง นะฮะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าลูกออกไปตอนไหนด้วย
มารู้อีกทีเนี่ยลูกหายไปแล้วนะครับ
ไปขอดูกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านก็พบว่า
ลูกสาวออกจากบ้านไปตอนเที่ยงคืนสามสิบเจ็ดนาทีฮะ

มุ่งหน้าไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาเลยที่สะพานปทุมธานีสองเนี่ย
แต่พอไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูคุณผู้ชม

ลูกสาวไปถึงสะพานปฐุมธานีตอนตีสามยี่สิบห้านาที
และอีกสามชั่วโมงกว่าลูกฉันหายไปไหน

เชื่อว่าลูกสาวไม่ได้กระโดดสะพานในตอนนั้น
เพราะตอนนั้นคนอยู่มีคนอยู่
แล้วหลังจากนั้นสิบเจ็ดชั่วโมงคือสองทุ่มวันเดียวกัน

ทำให้น่าสงสัยว่าลูกสาวเนี่ยกระโดดสะพานตอนไหน
แล้วมีใครเนี่ยใช้มือถือของลูกแม่หรือเปล่าครับ

ใครเล่นโทรศัพท์น้องตอนสองทุ่ม

มันอาจจะเป็นไปได้น้องอาจจะยังไม่ตายเลยตอนตีสี่
น้องอาจจะไปกับใครสักคนแล้วก็พยายามเปิดเฟส
พยายามจะเปิดให้รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน
เพราะว่าน้องนี่เป็นคนชอบติดโทรศัพท์
ใช่แล้วช่วงระหว่างตีหนึ่งตีสองตีสามน้องไปหาใคร

น้อง น้องไปไหนมาก่อนสามชั่วโมงก่อนน้องจะตัดสินใจไปที่นั่น
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่ด้วยนะครับ
ครอบครัวแจ้งความไว้ที่สพเมืองปฐุมธานี
นะครับวันนี้แม่บอกว่าจะไป ที่มูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับ
จะขอความช่วยเหลือทางคดีหน่อยเพราะว่ายังข้องใจสาเหตุการเสียชีวิต
แม้ว่าผลชนสูตรจะระบุว่าสมองน้องขาดอากาศจากการจมน้ำก็ตามครับ
นี่คุณแม่ยังคงหาสาเหตุนะว่าเพราะอะไรที่น้องเสียชีวิต